สวัสดี ค่ะคุณชนะสวัสดีค่ะ มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนชิสาและคุณชนะค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ ในคู่กัดสะบัดข่าวมาเจอกับเราแบบนี้นะครับแน่นอนสิ่งที่เราต้องการจากคุณผู้ชมอย่างมากเลยนะก็คือประเด็นไลน์วันนี้อยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาพูดคุยกับเราก็ได้
ผู้ปกครองโอ้โห รู้สึกยินดี

แชร์กันหน่อยพ่อแม่คิดอย่างไรกัน
นะคะแต่ว่าเรื่องที่เราอยากจะแชร์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนเลย

ไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขค่ะคุณผู้ชม

ช่วงนี้อาจจะต้องเปิดไปดูข้อมูลกันอย่างเป็นทางการหน่อย

เนี่ยคุณผู้ชม เรื่องนี้ไทยรัฐออนไลน์นะคะก็นำมาเตือนภัยกัน
เพราะว่ามีเว็บไซต์ปลอมเรียนแบบเว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
หวังว่าจะเป็นการหลอกคนให้กรอกข้อมูล
เหมือนกับว่ากรอกข้อมูลลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อะค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเปิดเผยมาจากศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตรเขมจุธา
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โพสต์เตือนพร้อมกับแนบรูปเว็บไซต์ไว้ด้วยคือที่เป็นของของปลอมเนี่ย
กับของจริง เออแล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบให้ได้ดูเลยนะว่าของปลอมกับของจริงเนี่ยมันต่างกันมากไหม เห็นไหมเห็นสะเก็ดตรงที่วงวงไว้เนี่ย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้เห็นนะคือมันมันเหมือนกันจริงต้องยอมรับ นะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราจะดูยังไงว่าเอ๊ะอันไหนจริงอันไหนปลอมนี่ที่เราวงแดงไว้คุณผู้ชมเห็นไหมครับ
หลายคนบอกผมว่าเอ้าคุณชนะถ้าสังเกตกันค่อนข้างจะยากขนาดนี้แล้วเราจะรู้ได้ไง

เอางี้ละกันคุณผู้ชมง่ายที่สุดนะ

ก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นทางการ
อันนี้ย้ำเตือนกันแต่ล่าสุดเราลองเข้าไปเปิดดูแล้วไม่เห็นแล้วนะ

เอาล่ะแล้วนอกจากนี้เรื่องของการฉีดวัคซีน

มันเป็นสิ่งที่หลายคนเขาต้องการที่จะฉีดวัคซีนกัน
แต่เรื่องของผลข้างเคียงมันก็มีให้ได้เห็นนะครับ

คือวัคซีนที่เราฉีดกันอยู่เนี่ยก็มีทั้งซีโนแวคแล้วก็เอสตราเซเนก้า
หลายคนบอกว่าไม่เป็นอะไรสบาย

เรื่องนี้นะครับหมอยงออกมาพูดเรื่องของผลข้างเคียง

คือชั่วโมงนี้หลายคนเกิดความไม่สบายใจครับ
เกี่ยวกับเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์ก็คือผลข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนนะครับ
ศาสตราจารย์ในแพทยงผู้วรวรรณนะครับ
ได้โพสต์เฟซบุ๊คระบุว่ามีการศึกษาพบว่า
วัคซีนซีโนแวคมีอาการข้างเคียงน้อยกว่าอัสตราเซเนกา
โดยเฉพาะในเรื่องของไข้และปวดที่บริเวณฉีด
หรือว่าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่
หรือมีอาการปวดศีรษะแบบนี้ครับคุณชิสาครับ
ค่ะคุณชนะค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่า
จะพบในคนอายุน้อยมากกว่าพบในผู้สูงอายุ
และผู้หญิงเนี่ยจะมีอาการมากกว่าผู้ชาย
ซึ่งเมื่อดูอาการข้างเคียงเปรียบเทียบกับวัคซีนที่ฉีดในต่างประเทศ
ก็คือวัคซีนที่เป็นเชื้อเป็นนะคะ
คือเอางี้ละกันคุณผู้ชมครับไม่ว่าคุณจะมีอาการข้างเคียงหรือไม่มีนะ
คือไม่มีก็ดีไปแต่ถ้าเกิดว่ามีอาการข้างเคียงแล้วก็
หรือว่าปวดเมื่อยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะฮะ
แล้วก็คุณผู้ชมสามารถทานซ้ำได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงคืออ่านตามสลักข้างๆได้เลย
ตามคำแนะนำในการใช้ยานะครับ
อาการดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันก็จะหายเป็นปกตินะครับ
แต่ถ้าหากคุณผู้ชมสังเกตดูแล้วนะว่าเป็นไข้สูงติดต่อกันหลายวัน
หรือเป็นไข้สูงมากปวดหัวอย่างรุนแรงทานยาแล้วก็ไม่หาย
แบบนี้ไปหาหมอเลยนะคะครับอ้าวคืออย่างงี้นะคุณผู้ชมนะ
ถ้าทุกคนเข้าใจจะได้ไม่เกิดความกังวลไงไม่ว่าจะเป็นวัคซีนในกลุ่มไวรัสเวคเตอร์
คือต้องบอกแบบนี้เหมือนกันว่าคุณพ่อของผมก็เตรียมแล้วเหมือนกันนะ
เพราะว่าคุณหมอเขาก็แนะนำว่าตัวนี้ยี่ห้อนี้มันเหมาะกับผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป
แต่หลายคนที่ไปฉีดที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็มักจะมีอาการไข้
อย่างคนข้างบ้านก็บอกว่ามีอาการไข้ประมาณสักหนึ่งถึงสองวัน

ใช่ค่ะอาการแต่ละคนก็มากน้อยต่างกันนะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลจนเกินไป
ส่วนใครที่บอกไม่มีวัคซีนทางเลือกอื่นเหรอ
นะคะก็เป็นข่าวคืบหน้ามาในช่วงบ่ายนี้เองก็หวังว่าเราวันนี้
น่าจะได้รับการอนุมัติแล้วก็ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง
แต่ตอนนี้หมอหลายท่านก็บอกเหมือนกันว่า
ฉีดไปก่อนวัคซีนอะไรก็ช่วยป้องกันได้
ก็อย่างที่บอกนะครับอย่างที่ทราบกันเรื่องของวัคซีน
ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันฉีดมันก็จะช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ

เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันครู่เดียว
ช่วงหน้าไม่อยากให้พลาดเลย ต้องติดตามกันหน่อยนะครับ
ผู้ปกครองฮะโอ้โหต้องไปโรงจำนำ

เพื่อซื้อชุดนักเรียนต้อนรับเปิดเทอมไง

ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างตามกันต่อแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

เรื่องของค่าเทอมจ่ายอะไรกันบ้างเวลาเปิดเทอมเนี่ยส่งกันมานะ
เป็นช่วงเวลาเจ็บปวดของคุณพ่อคุณแม่หลายคนต้องพึ่งโรงจำนำถูกไหมคุณผู้ชม
แชร์กันคุณผู้ชมจะเปิดเทอมอีกสองวันแล้ว
ต้องจ่ายอะไรกันบ้างนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมอัปเดตเรื่องของวันเปิดเทอมเนี่ยนะคะ
หลายคนกังวลไงกังวลว่าเอ๊ะเปิดเทอมแล้วเนี่ยมันจะปลอดภัยกับลูกกับหลานเราหรือเปล่า
เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราก็จะมีข้อมูลอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันด้วยนะคะ
โดยแพทย์หญิงอภิษมัยค่ะได้อัปเดตข้อมูลจากทางสบคนะคะว่า

กระทรวงศึกษาธิการบอกเลยนะคะว่าสิบสี่มิถุนายนนี้จะเปิดเทอม
แต่ก็มีการแบ่งโซนสีเป็นสามสีเพื่อจัดรูปแบบการเรียนการสอน
ไปดูโซนแรกนะคะคือสีแดงเข้มมีสี่จังหวัด
คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีปฐุมธานีและสมุทรปราการครับ
จังหวัดนี้นะคะห้ามออนไซต์
ออนไซต์เนี่ยหมายถึงว่าจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน
ห้ามนะคุณผู้ชมไม่ให้ไปเรียนที่โรงเรียน
ก็คือเป็นจังหวัดที่ยังไปเรียนที่โรงเรียนไม่ได้ยังเรียนออนไลน์ไปก่อน
แล้วทำยังไงเนี่ยค่ะมีสี่รูปแบบด้วยกัน
คือ on demand เรียนผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์เรียนผ่านอินเทอร์เน็ต
ออนแฮนด์คือเรียนที่บ้านมีเอกสารมีหนังสือแบบแบบฝึกหัดให้ไปทำ
และแบบที่สี่คือออนแอร์เรียนทางไกลผ่านดาวเทียม
อันนี้สำหรับพื้นที่สีแดงเข้ม
ไปดูพื้นที่อื่นบ้างนะครับ
พื้นที่ควบคุมสีแดง สิบเจ็ด จังหวัดและพื้นที่สีส้ม ห้าสิบหก จังหวัด
เขาบอกว่าสามารถจัดการเรียนการสอนแบบเลือกตามความเหมาะสมแบบผสมผสานกันได้
คือถ้าหากจะเปิดเรียนแบบออนไซต์ก็คือไปเรียนที่โรงเรียน
ทางกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าสทครับ
เขาก็กำหนดให้โรงเรียนต้องขออนุญาตเปิดการเรียนการสอนก่อน
ไม่ใช่อยู่อยากจะเปิดเรียนก็เปิดไปเรียนที่โรงเรียนได้เลย

ก็คือต้องทำเรื่องเสนอไปยังคณะกรรมการโรคติดต่อของแต่ละจังหวัด
ทั้งโรงเรียนที่มีพื้นที่ที่เป็นสีแดงและพื้นที่สีส้มห้าสิบหกจังหวัดนะครับ
แล้วจากนั้นยังไงต่อโรงเรียนเองก็ต้องประเมินความพร้อม
ที่มีมาตรการเอาไว้ สี่สิบสี่ ข้อจากคณะกรรมการโรคติดต่อ
คือถ้าทางคณะกรรมการโลกติดต่อเขาให้ผ่าน
ก็สามารถเปิดเรียนเรียนที่โรงเรียนได้
ก็เป็นการยืนยันคอนเฟิร์มกันแบบนี้

มั่นใจกันสำหรับตัวของผู้ปกครองนะครับ
คุณครูเองหลายโรงเรียนเขาก็ให้ดำเนินการฉีดวัคซีนกันแล้ว
เพื่อความมั่นใจในการเรียนการสอนกันด้วยนะคะ
ก็เตรียมพร้อมกันทุกภาคส่วนแหละสำหรับวันจันนี้

เอ้าพอเปิดเทอมทีคุณผู้ปกครองเองก็ต้องนั่งคิดแล้ว
เอาล่ะเราก็ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมอุปกรณ์การเรียนบ้างล่ะ
เสื้อผ้านักลงนักเรียนที่ต้องซื้อกันใหม่
บอกมาเยอะแยะเลยชุดนักเรียนชุดพันละอุปกรณ์ต่าง

ใช่ไหมทีนี้บางคนขัดสรรเรื่องเงินทองใช่ไหม

นำทรัพย์สินไปใช้บริการโรงรับจำนำเป็นจำนวนมาก
เพื่อนำเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายในการ ซื้อพวกอุปกรณ์การเรียนในช่วงของการเปิดเทอมใหม่นะครับ
ทำให้บรรยากาศโรงรับจำนำในช่วงใกล้เปิดเทอม

ใช่ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามเจ้าหน้าที่โรงรับจำนำ
บอกว่าช่วงใกล้เปิดเทอมแบบนี้ยอดการจำนำมีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าสามเท่าตัวนะ
ทางโรงรับจำนำก็เลยต้องเพิ่มวงเงินสำรองเป็นเงินสดเลยนะคะ
จากเดิมร้อยล้านบาทเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท
ก็กะว่าให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนที่นำทรัพย์สินมาจำนำล่ะค่ะ
แล้วคุณชนะคุณผู้ชมทรัพย์สินที่ยอดฮิตยอดนิยมที่สุดในการจำนำมากที่สุดคืออะไรคุณชนะคืออะไร
รูปภัณฑ์ใช่ไหมโอ้เอาในช่วงของการรับเปิดเทอมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ภาครัฐเนี่ยสั่งการให้โรงรับจำนำในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะ
ลดอัตราดอกเบี้ยเป็นกรณีพิเศษ
เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะครับ

ปิดท้ายด้วยเรื่องราวดีที่นครสวรรค์กันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
จำหน่ายชุดนักเรียนรายใหญ่ชื่อว่าร้านกระหนกวันบูติกร้านนี้เขาบอกว่าขอเป็นสื่อกลางแล้วกัน
ใครที่มีชุดนักเรียนที่เป็นชุดเก่าหรือชุดใหม่ก็แล้วแต่เอามาบริจาคนะคะ
เพราะว่าทางร้านเนี่ยจะไปแขวนเอาไว้ที่หน้าร้านแบบนี้แล้วบอกนี่คือราวปันสุกนะ
สำหรับผู้ปกครองท่านใดที่ไม่สะดวกในการซื้อของใหม่ไม่มีเงินไม่มีความพร้อม
เลือกหยิบไปเลยจ้ะลูกหลานจะได้เอาไปใช้ในช่วงเปิดเทอมถือว่าเป็นการช่วยกันลดค่าครองชีพไปด้วย
ครับคือทางเจ้าของร้านก็บอกว่าอยากมีส่วนร่วมนะฮะในการช่วยเหลือสังคมบ้าง
นำสิ่งของที่มีอยู่ในร้านคือบางตัวบางชิ้นมันอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับ
แต่ก็เอามาแจกจ่ายคือยังสามารถเอาไปใช้งานได้นั่นเองนะครับและนอกจากนี้ยังเปิดรับบริจาคเสื้อผ้าเก่าจากผู้ปกครองคนอื่นด้วย
ซึ้งใจนะเห็นหลายส่วนหลายคนแล้วก็ทุกภาคส่วนจริง
เขาก็มาร่วมด้วยช่วยกันในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ครับ ใช่ค่ะก็ถือว่ามีอะไรแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันแล้วกันนะคะเราปันสุขก็จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระกันไปคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเด็กๆเนี่ยโตไวถูกไหมบางทีใส่ชุดนัก
ทันจะเก่าเลยนะคะสียังใหม่สดอยู่เลยก็ส่งต่อกันได้ไม่เป็นไรนะคะซักให้สะอาดดูแลความปลอดภัยแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ
เอาล่ะเราไปต่อกันที่เรื่องที่หลายคนที่เป็นแฟนแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์รอคอยนะสิบสาม
มิถุนายนแล้วนะคะคุณชนะที่จะครบรอบนะคะการจากไปของอดีตราชนีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
เขาจะจัดงานกันอย่างไรหรือไม่นะคะวันนี้มีความคืบหน้ามารายงานให้ทราบกันด้วยค่ะ

โอ้โหได้ฟังเพลงนี้ทีไรขนลุกทุกทีเพราะว่ามันเป็นเพลงอมตะที่ฟังกี่ครั้งก็ภัย

แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าที่บริเวณสารากลางน้ำวัดทัพกระดาน
แม่พึ่งพุ่มพวงเนี่ยคือคุณโอ่งสลักจิตและคุณจิ๋มดวงใจนำทีมช่างแต่งหน้ามาเสริมสวยมาปัดแป้งทาปากปัดมัสคาร่าให้กับหุ่นแม่พึ่งเนี่ยนะคะ

แล้วไม่แค่นั้นนะคุณยังนำเสื้อผ้าชุดใหม่

ใหม่ที่ว่าเนี่ยเป็นผ้าสารีเป็นผ้ากำมะหยี่ลายเสือ

แล้วนำเครื่องประดับชุดใหม่มาเปลี่ยนให้ด้วย
คือเขาเชื่อว่าเป็นชุดสวยที่นำมาเปลี่ยนให้กับหุ่นพุ่มพวงในปีนี้
เป็นชุดที่พี่สาวเนี่ยแหละชื่นชอบเป็นพิเศษ
ถูกต้องเลยค่ะเรียกได้ว่าพอเปลี่ยนปุ๊บปั๊บโอ้โหดูมีชีวิตชีวาขึ้นมา

ก็ถือว่าเป็นการร่วมลำลึกถึงการจากไปครบรอบยี่สิบเก้าปี
ว่าถึงการจัดงานรำลึกนะครับในวันที่สิบสามมิถุนายนนี้เนี่ย
เขาบอกว่าอย่างน้อยนะก็น่าจะมีการไลฟ์สดนะฮะ
แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจัดได้หรือไม่
เพราะว่าอะไรทางวัดเขายังสั่งงดการแสดงมหากรรมคอนเสิร์ต
แล้วก็มหรสบต่างเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะครับ
ใช่ค่ะก็น่าเป็นห่วงอยู่นะแต่ว่าทางน้องสาวของแม่พึ่งก็บอกว่าดีใจนะ

ใช่ก็รู้สึกดีใจมากที่บรรดาแฟนเพลงเนี่ยยังไม่ลืมพี่พึ่ง
พุ่มพวงดวงจันทร์ที่ยังมอบความรักและศรัทธาในตัวพี่สาวมาเสมอมา
คือเขาว่าอย่างนี้เอางี้ละกันง่ายเรื่องของความเชื่อ
คุณชิสาโอ้โหก็อาทิตย์หน้ามันยังไงมันไม่ใช่แค่เรื่องของเปิดเทอม
มันเป็นลอตเตอรี่มันช่วงเดียวกันเลยอะโอ้ใช่ไหมล่ะ
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องเลขแม่พึ่งเขาใช้คำว่าเลขแม่พึ่งค่ะ
มาทุกงวดมาทุกครั้งทุกครั้งที่จัดงานจะต้องมีเรื่องนี้มาพูดถึงกันตลอด
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่เป็นแฟนแม่พึ่งหรือว่าเป็นสายเสี่ยงโชคเอง
ก็เลยเฝ้ารอกันนะคะยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชม
ก็ให้เป็นเรื่องของโชคเรื่องของดวงแล้วก็เป็นเรื่องของการรำลึกถึง
ผลงานเพลงของแม่พึ่งแล้วกันใครจะโชคดีก็อยู่ที่ดวงอยู่ที่บุญแล้วล่ะนะ
คุณผู้ชมฮะจำได้ไหมเมื่อวานนี้ไม่รู้คุณผู้ชมอาจจะจำไม่ได้
แต่ผมจำได้ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ เรื่องอะไร

เขาก็เลยไปลื้อป้ายออกหมดเลยครับตอนนี้ฮะ
คุณผู้ชมครับดังจริงดังมาก
แล้วก็คนกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์
กันเพียบกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์
รับทำป้ายอิงเจ็ตรายหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี

มีลูกค้าคนหนึ่งมาสั่งทำป้ายอวยพรวันเกิด
ให้กับแฟนสาวเห็นไหมเขียนว่า Happy Birthday
นี่มีภาพน้องจอยพร้อมดอกไม้ช่อโต
จอยวันเกิดของจอย

เออเขาก็อวยพรให้น้องจอยมีความสุขกันใช่ไหม

ดังไปถึงหูของหัวหน้าหมวดการทางหลวงสองพี่น้อง
จังหวัดสุพรรณบุรีคือหัวหน้าพงศธรหอมบุภา
บอกเลยโอ๊ยเรื่องนี้มันไม่ได้หรอกนะ
ก็เลยสั่งการให้เจ้าหน้าที่เก็บหรือถอนออกทันทีค่ะคุณชนะ
ครับ ใช่ มันผิดไง ผิดพระราชบัญญัติทางหลวงแต่ก็เข้าใจแหละ
คิดว่าคงทำไปโดยที่ไม่รู้ก็เลยฝากเตือนด้วยว่ามันไม่ได้นะจ๊ะ
ครับคือจะบอกแบบนี้นะว่าน้องจอยรู้แล้ว
เพราะหลายคนถามน้องจอยรู้ยังสรุปว่าเอาป้ายออกไปแล้วเผลอจอยยังไม่เห็น
จอยเห็นแล้วครับและคนทั่วประเทศก็ได้เห็นแล้วด้วย
อยากถามคุณชนะว่าน้องจอยเขารู้แล้วเนี่ยเขาความรู้สึกเป็นไงดีใจตกใจชอบไม่ชอบยังไง
ผมผมว่านะเขาน่าจะดีใจแต่ที่เขาบอกกับผู้สื่อข่าวอาจจะเขิน
ก็เลยบอกว่าตกใจค่ะเห็นป้ายแล้วตกใจค่ะ
ตอนแรกคิดว่ามีคนแกล้งค่ะจนในที่สุดก็รู้ว่าอ๋อแฟนเขาเองเป็นคนทำ
ก็ไม่คิดว่าคุณแฟนจะเซอร์ไพรส์หนักขนาดนี้ บอกตรงบอกตรงหนูมีความสุข แล้วก็ขอบคุณคุณแฟนด้วย
เอางี้ไปถามคุณแฟนด้วยเลยทำไมมีไอเดียอะไรมาทำแบบนี้
คุณชัยซึ่งเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายมือถือคนนี้เขาเป็นแฟนค่ะ
ฟนของคุณจอยเป็นคนสั่งทำป้ายเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาก็บอกว่าคือปกตินะผมเนี่ยนะฮะจะจัดงานวันเกิดให้กับแฟนทุกปีอยู่
เสียงหล่อขึ้นมาทีเดียวแต่แต่พอดีปีนี้ไม่ได้จัดงานเสียงธรรมดาก็ได้มา
แล้วยังไงต่อ?

ได้หมดอะแต่ทีนี้เขาบอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปทำผิดกฎมงกฎหมายอะไร
คือยังไงซะก็ต้องขอโทษทางภาครัฐไปด้วยแต่ที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะรักคำเดียว
เป็นสามีที่ดีนะแฟนเขาบอกอยู่กันมาสามปีก็ไม่คิดนะว่าจะเซอร์ไพรส์กันแบบนี้
แต่ก็ขอบคุณแหละนะยังไงก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่เราคนไทยก็ได้ร่วม happy birthday น้องจอยไปพร้อมๆกันแล้ว
ถ้าอยากจะไปอุดหนุนเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็นั่งรอปัดแผงรอเลยอะ
เขาใช้วิธีไหนไปดูกันค่ะ

สาขาท่าพุษาอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
และเจ้าของแผงไม่ใช่ใครค่ะ

คุณพี่สุริยาอัธพร
แผงขายภายในปั๊มน้ำมันแห่งเนี้ยก็สามปีได้นะ คือปกติก็มีลูกค้ามาซื้อ ค่ะ
เป็นประจำแต่ช่วงโควิดสิบเก้ามาระบาดแบบนี้โอ้โหไม่ค่อยมีลูกค้ามาอุดหนุนเลย

เหงาสุด อะทำยังไงทีนี้ก็เลยต้องนำกีต้าเบสมาเล่น
มาเล่นระหว่างรอลูกค้ามาซื้อเพราะตัวพี่เขาเองก็เป็นคนชอบเสียงเพลงอยู่แล้วเอ่อ ครับ
กว่าจะนั่งเงียบนั่งตบยุงนั่งไล่แมลงวัน
นั่งปั่นอยากได้อย่างนี้นะก็เล่นดนตรีไปแก้เหงาตอนที่ไม่มีลูกค้านะคะ
เพราะอะไรรู้ไหม สักพักก็มีผู้คนแวะมาเดินดูครับแล้วก็ ช่วยซื้อลอตเตอรี่อีกด้วย ยังไงอ๋อ
พี่พี่สุริยาพี่นั่งเลยเดี๋ยวผมเล่นเองแล้วพี่ร้องเพลงเอาไหม
อ่า นี่อยากรวยก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ยายายายา โอ้ โชว์เพลงอย่างนี้เลยทีเดียว อ้าวก็ต้องสักเพลงให้มัน

ของการเสี่ยงดวงเสี่ยงลอตเตอรี่กันแบบนี้ เขาบอกว่าปิ๊งไอเดียแบบนี้นำเสียงดนตรีมาดึง
ค้าเนี่ย ผมไม่คิดลิขสิทธิ์นะครับ ใครอยากจะไปลองใช้ก็ได้เลยนะครับ ผม ไม่ห่วงไม่ห้ามครับ อ๋อ คือ ถ้าเกิดแผงอื่นอยากจะตั้งวงดนตรีจะมา เอ่อเป็นโนจะมาสีซอก็ได้ อ่า อืม ก็แล้วแต่หรือคุณ จะมา featuring กับผมที่แผงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ้าวบอกแบบนี้แล้วกันเผื่อใครอยากจะไปอุดหนุนพี่แกนะครับโอ้โหคงจะคึกคักเลยทีนี้ นะคะ
แกบอกว่าจะมาตั้งแผงขายเนี่ยประมาณตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านู่นแหละ

ยาวไปเลยจนถึงสิบเก้านาฬิกาก็คือหนึ่งทุ่มของที่ปั๊มแห่งนี้นะครับ
ที่พิธีนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชร
ยังไงก็ขายดีขายดีแล้วกันคุณผู้ชม
เดี๋ยวใกล้มันก็หมดอะเชื่อเถอะนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวที่มาสร้างบรรยากาศกัน
แต่ละที่ก็ต้องหาวิกฤตหาพลิกบทบาทขึ้นไป

ไปดูเรื่องของแท็กซี่กันบ้างดีกว่าผมว่าใครก็เคยนั่งแท็กซี่

งั้นเดี๋ยวพาไปดูแท็กซี่ที่ว่าเขียว

เขียวมากจนได้ฉายาว่าเป็นแท็กซี่สายเขียว

แต่เขาว่ากันว่านี่เป็นแท็กซี่สีเขียวรักโลกอย่างแท้จริง
คุณค่ะต้นไม้เต็มรถขนาดนี้เลย

พี่ครับที่บ้านพี่ไม่มีปลูกหรอกครับ
มาปลูกเอาไว้ในรถเต็มไปหมดเลย

ผมนับไม่ถ้วนจริงว่าแกปลูกไว้กี่ต้น
แล้วแต่ละต้นมันสายพันธุ์อะไร

นี่ค่ะเจ้าของรถแท็กซี่
เขาก็นำภาพนี้มาโพสต์ไว้ในกลุ่มคนรักไม้ด่าง
มีพลูด่างละหนึ่งดิฉันรู้จักเรียนมาตั้งแต่เด็ก

แล้วเขาโพสต์พร้อมระบุข้อความว่า
อยู่บนรถแท็กซี่นะครับ มุมพักผ่อนของคนเมือง เออ
ใจมันรักธรรมชาติครับ
ค้าบอกว่าตอนเช้ามีธรรมชาติไปส่งตอนทำงาน
ตอนเย็นเลิกงานก็มีธรรมชาติมาส่งนี่ดูสิ
เอาแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ดีอะ
นั่งไปนั่งมางูโผล่มาทำไง
สังเกตให้ดีภายในรถคันนี้มีอะไรซ่อนอยู่ที่เรา วงกลมเอาไว้นั้น เฮ้ย

ถูกต้องค่ะคุณชนะคุณพอจะดูออกไหม
คุณชิสานี่มันมันรังต่อนี่
ใช่เลยค่ะตอนนี้ทำไมต่อมาทำรังอยู่ในนี้
คุณอ่านข่าวกับผมทุกวี่ทุกวันคุณไม่รู้เหรอ

ทุกครั้งที่เราอ่านข่าวแล้วเป็นเรื่องของการเสียชีวิต
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทีก็คือเสียชีวิตในเวลาต่อมา

เสียชีวิตในเวลาต่อมา

ตอนนี้ดิฉันคิดว่าดิฉันคงจะได้เปลี่ยนมาอ่านข่าวอาชญากรรม
เพราะพิธีกรข้างอาจจะเสียชีวิตในเวลาอันใกล้นี้

เขาบอกว่าถ้าไม่หามุกนี้ให้ไปหาหมอ

คนแรกก่อนเลย เดี๋ยวผมไปหาหมอเอง
แต่ว่าน่ารักดีพี่เขารู้จักประดับประดาษตกแต่งแปลก

เพราะถ้าหากมากเกินไปมันอาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อน
ในการขึ้นรถลงเรือของลูกค้าก็ได้
นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องของ

เขาเป็นคนที่เรียกได้ว่าแทบจะตัวติดกันนะ
เอาก็เวลาไปไหนก็ต้องไปด้วยกันเป็น เรื่องปกติ ใช่
หรือว่าถ้าไม่ได้ไปด้วยกันก็ต้องมีการโทรหาโทรตาม
โทรเช็คเลย อยู่ไหนทำอะไรเมื่อไหร่จะกลับ
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับ
แป๊บเดียวพูดอย่างนี้ทุกทีเช้าตลอด
เห็นไหมนี่ก็เป็นเรื่องของผัวเมียที่เขาคุยกันนะ
แต่ว่าจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเดี๋ยวนี้นะคุณสามีอ๋อล้ำหน้านะคะ
รู้ทันคุณภรรยาแล้วเขาก็มีวิธีที่การจะกำราบภรรยาด้วย

เบ้อยู่ไหนอะ อยู่ในครัวที่บ้าน

โอเค รักนะจุ๊บ

ไม่รู้เหมือนกันเห็นอาบีพาเครื่องปั่นออกไปแต่เช้าแล้ว

คุณภรรยาก็อยากจะเช็คว่าสามีอยู่ที่บ้านไหม

ก็บอกอยู่บ้านอยู่ในครัวอะงั้นกดเครื่องปั่นดูสิ

พอได้ยินเสียงคุณภรรยาสบายใจเลยกลับเข้ามาบ้าน

พ่อออกไปตั้งแต่เช้าเอาเครื่องปั่นไปด้วย

โอ้โหเอ้ยแบบนี้ก็แหม

แนบเนียนมากคุณคิดว่าคุณจะใช้วิธีนี้กับภรรยา
เชื่อนะว่าถ้าคุณออกไปแล้วคุณอาจจะไม่ได้กลับมาบ้านก็ได้
โอ้โหนี่ก็ต้องเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เออคุณยังจะเล่นเหรอคะ ไม่รู้เขาเขียนมา
ให้คุณไปหาหมอได้แล้วนะเรื่องนี้เนี่ย
แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานหยอกกันเขาทำกันหยอกกัน

อย่างคนคนนี้โอ้โหเขารักมากรักของเขา
ห่วงของเขาก็ต้องให้อาหารกันแบบสุดรักสุดห่วงกันแบบนี้แหละครับ
ก็เห็นไก่มันไม่ยอมกินยังไงมันก็ไม่กิน

ถ้ากินก็เอาตังค์ไปใช้เลย

เออปกติไก่มันไม่ใช้เงิน
ไอ้ที่ใช้เงินเนี่ย น้องไก่ คือ นั่นไง น้องไก่คุณมีกี่ตัวล่ะ ไม่มี

พูดถึง เหรอเพื่อนคุณคนไหนเนอะ

ไม่เคยเห็นนะไก่อะไร

เขาคบกันด้วยระบบเติมเงิน

ดิฉันหมายถึงว่ามันเป็นสำนวนสุภาษิต

พูดอย่างนี้มันรายการสดไม่เอา

ไปดูเรื่องราวที่ชวนขนหัวลุกกันบ้างดีกว่า

เปิดไปดูเนี่ยไปเจอกับคลิปหนึ่ง

ในเพจของเฟซบุ๊คอะไรแบบนี้นะครับ

ในการที่ไปตามล่าหาผี

โอเคพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยว

เฮ้ย อะไรโน

อะไรหนู

วะ ชัดเลยโนมึงเห็นใช่ไหมโน เออพี่เนี่ย

โอ้โหดูแล้วก็มันก็ดูน่าตกใจอยู่เหมือนกันนะ

เลยครับไอ้ภาพนี้เป็นช่วงที่เพจช็อกสตอรี่เขากำลังไลฟ์สดกันอยู่นะครับ
หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเพจช็อกสตอรี่นี่คืออะไร
คือเป็นช่องที่เขาทำเกี่ยวกับการบุกไปพิสูจน์สิ่งลี้ลับในสถานที่ต่าง
พูดง่ายตามล่าหาผี เป็นช่องของเขานะ
ทีนี้หลังจากที่ภาพนี้นะคุณผู้ชมมันปรากฏขึ้นเห็นหญิงสาวปริศนา
หลายคนที่เขาชมไลฟ์อยู่เนี่ยคนลุกไปพร้อมกันเลยนะ
หลายคนก็เชื่อว่านั่นเป็นพลังงานลี้ลับบางคนเนี่ยก็เชื่อว่า
มันเป็นการจัดฉากหรือเปล่าอ่ายังไงก็แล้วแต่เรื่องนี้ก็ยังไม่มี
คำตอบออกมาชัดเจนนะคะก็อะดูไปให้มันเป็น
เรื่องความตื่นเต้นกันแล้วกันครับนะคะอีกเรื่องหนึ่งสร้างความตื่นเต้นกันเลย
ก็คือเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติ นานจะเกิดขึ้นที
สุริยุปราคา โอ้เห็นไม่ได้เลยนะ
ทำไมล่ะ ออกอาการเลยเหรอ?
จะแปลงร่างทันที งั้นใจเย็นนะ
คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีแล้วก็ไปดูข่าวนี้กัน

แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าสุริยุปราคาวงแหวนที่เกิดขึ้นที่เห็นเนี่ยนะ
เกิดขึ้นบริเวณซีกโลกตอนเหนืออย่างแคนาดาทางตอนเหนือของสหรัฐ
จะเห็นเงาโลกบังดวงอาทิตย์เป็นวงแหวนสวยงามแบบนี้
แต่อย่าลืมนะห้ามมองด้วยตาเปล่า
ใช่ใช่ใช่ส่วนภาพที่เกิดขึ้นนะครับก็คือสุริยุปราคาบางส่วนนะครับ
ในพื้นที่อื่นอย่างเช่นในทวีปอเมริกายุโรปหรือว่าที่บริเวณ ลอนดอน

รวมไปถึงทางตอนเหนือของเอเชียอย่างจีน
เขาบอกว่าเขาก็มองเห็นเหมือนกันนะจ๊ะ

ยังไม่เห็นค่ะคือจริงก่อนหน้านี้ไทยเราได้ดูไปแล้วรอบหนึ่ง
นะฮะแต่ว่ารอบนี้อยู่ที่แถบแคนาดาแถบยุโรปทางนู้นไปนะฮะ
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เป็นภาพดวงจันทร์บทบังดวงอาทิตย์
บังไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะครับ
คือ เก้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มันก็เลยเป็นเสี้ยววงแหวนสวยงามคมกริบแบบนี้
นะคะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นนั่นเองนะ
ต้องรอดูเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีมาอีกมีจันทรุปราคาสุริยุปราคา

คุณผู้ชมไปติดตามได้นะของแฟนเพจของทางกระทรวงวิทยาศาสตร์

นะคะแล้วก็พิพิธภัณฑ์ที่เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ
พวกดาวต่างของประเทศไทยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับมีข่าวดีมาบอกแฟนบอล
ใครที่ชอบดูบอลกันนะนะแน่นอนฮะหลายคนก็เป็นกังวล
สรุปปีนี้จะได้ดูไหมยูโรยูโร
คือเขาเลื่อนมาจะแข่งในปีนี้นี่ไง
บอลยูโรครับเขาจะแข่งกันแล้วนะครับ
คือคู่อิตาลีเจอกับตุรกี
อีกสองคืนนี้ยืนยันกันอย่างชัดเจนว่า
ให้เราได้ติดตามรับชมกันนะครับ

งานนี้หวังว่าคุณสามีหรือคุณแฟน

บางคนก็ชอบดูบอลแล้วบอกว่าออกไปกับเพื่อนอย่างนี้ไง

จะบอกว่าก็ดูอยู่บ้านก็ได้

อยู่บ้านมันไม่สนุกมันต้องไปดูกับเพื่อน
ไม่ได้หรอกเอ้าไม่ให้ไปแล้วคุณผู้ชม
ให้ไปพักดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
จะบอกว่าคู่ไหนที่อยู่กันมานานเนี่ยนะ
มันก็อาจจะเกิดอาการแบบนี้
แบบนี้แบบไหนถ้าอยากจะรู้นะจ๊ะ

คู่กัดสะบัดข่าว
มีเบื่อบ้างไหมหรืออะไร
เข้ามาสู่รายการคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วตอนนี้แม่กับลูกเขาทะเลาะกันอยู่

เลยถามคุณคุณแม่ของเราพี่ปุ้ยพี่มนต์
สวัสดีค่ะมีชมหา
แล้วคุณแฟนเขามารับมาส่งตลอดทุกวัน
ทุกวันนี้ก็ยังดูแลกันดีเหมือนเดิม ดูแลกันดีดี ลูกจะถามอะไรแม่
ตอนนี้ยังไม่ถามแต่เดี๋ยวจะให้ดูให้ดูคลิปนี้
เพราะคลิปนี้สนุกมากเลยคุณแม่

มาโชว์ขิงให้คนในโลกโซเชียลได้ดูกัน

งั้นไปดูว่าเขารักกันขนาดนี้ได้ยังไงครับ
เราสองคนอยู่ด้วยกันมาสิบห้าปีแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันมาสิบห้าปีแล้วค่ะ เสน่หาชั่วข้ามคืนกลายเป็นความขมขื่นชั่วนิรันดร์กลายเป็นความขมขื่นชั่วนิรันดร์นิรันดร์ เราสอง
คนอยู่ด้วยกันมาสิบห้าปีแล้วค่ะ
คงจะแซวกันเล่นนะเนาะเสน่หา ชั่วข้ามคืน กลาย เป็นความ ขมขื่นชั่ว นิ รันดร์คงแซวกันเล่นคุณส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ผู้ชายจะชอบหยอก เอิญใช่ไหม

ไม่เอาผู้หญิงคนนี้มาทำเมีย
ลูก พูดอะไรได้แบบนั้นเลย เอ้ อ แบบนั้น ไม่เอาไม่ได้แม่ก็บอกเหมือนกัน จะไม่เอาคนนี้มาทำผัว ก็ได้กันไง เนี่ยลูกแล้วอยู่ด้วยกันมายี่สิบเอ็ดปีมันเป็นเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ เหรอ เหรอ โอเหมือนที่เขาบอกเกลียดอะไรได้อย่างนั้น นี่บอกว่าไม่เอาเลยได้เลย เหรอ ว่า แล้วสุดท้าย แต่คุณชนะดิฉันเห็นด้วยกับพี่ปุ้ยจริง ดิฉันก็คิดแบบนั้น ค่ะ น่ะ เหรอ
ตอนนั้นไม่ตอนนี้เป็นเพื่อนไม่มีทาง แต่ลูกรู้ไหมเวลาจะเลือกคู่เราต้องเลือกคนที่จะอยู่กับเราเป็นเพื่อนเราไปจนวันตาย

สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป